จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเกิดขึ้น
ท่ามกลางแสงแดดจ้าลมสงบครับ
ยืนกลางแดดแบบนี้เพียงไม่ถึงสิบนาที

โดยปกติแล้วปรากฏการณ์พายุฤดูร้อนนั้นจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายน
ซึ่งห่วงเวลานี้เองถือว่าเป็นห่วงเวลาที่เมืองไทยของเรามีอุณหภูมิร้อนละอุที่สุดครับ
และหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับ
ที่จะเข้ามาปะทะกับความชื้นในอากาศที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยนะครับจนทำให้เกิดการปั่นป่วนเกิดขึ้น
อากาศชื้นลอยขึ้นไปก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆสีเทาๆเต็มท้องฟ้าไปหมด
จนแสงแดดไม่สามารถที่จะส่องลงมายังพื้นดินได้ครับ
ที่สำคัญลมก็จะเริ่มแรงขึ้นครับ
เราจะได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่ามาแต่ไกลเป็นกิโลเลยนะครับ
อีกสักครู่ฝนจะเริ่มเทลงมาอย่างหนักครับ
โดยฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อนนั้นจะกินเวลาไม่นานนะครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงไปจนถึงสองชั่วโมงครึ่งเท่านั้น
พื้นที่ก็อยู่ราวๆสิบจนถึงยี่สิบตารางกิโลเมตรครับ
ห้ามทำกิจกรรมกลางแจ้งขณะเกิดพายุฤดูร้อนครับ
อาคารที่มีทรงสูงควรที่จะติดสายล่อฟ้า

ขณะเกิดพายุฝนฟ้าขนองแบบนี้
ห้ามหนีหรือว่าไปหลบใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่
เพราะนอกจากจะได้รับอันตรายจากฟ้าผ่าลงมาแล้ว
สามารถที่จะพังโค้นล้มลงมาสร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้นได้เลยทีเดียวนะครับ

คุณผู้ชมครับที่จบไปเมื่อสักครู่นี้

ถึงความน่ากลัวแล้วก็ความอันตรายของพายุฤดูร้อน

ยังอยู่ในห่วงเระเวลาแห่งการเฝ้าระวังอันตราย
จากพายุฤดูร้อนตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ

บริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามูลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ยังมีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

นอกจากนี้ยังพบว่ามีหนึ่งปัจจัยครับที่เป็นตัวการที่ทำให้สถานการณ์นั้นมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าคลื่นกระแสลมดังกล่าวยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
เหนียวนำความชื้นลอยขึ้นสู่บนฟ้า
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มเมฆฝนและกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
ทำให้เกิดลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลูกเห็บตกได้อยู่
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพื้นที่ไหนบ้าง
ยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
โดยเฉพาะวันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายนมีหลายจุดเลยทีเดียว
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูพื้นที่สีแดงที่จะปรากฏในแผนที่ในขณะนี้นะครับ
พื้นที่เหล่านี้เองคือพื้นที่ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
อีสานตอนบนอีสานฝั่งตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่าง
พื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่ต้องเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้ซ้ำ
และวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกนะครับ
แน่นอนครับถ้าหากเกิดขึ้นแบบนี้การเตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับรวบรวมกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวตั้งแต่วานนี้มาจนถึงวินาทีนี้
จะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆสีขาวก็คือกลุ่มเมฆธรรมดา

และจะสังเกตว่ามีจุดสีแดงก็คือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
เมฆที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
กลุ่มเมฆดังกล่าวนั้นมีการเคลื่อนตัวจากบริเวณทางตอนบน
แล้วก็ไล่ยาวตามขอบของบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
มีภาคกลางภาคเหนือบ้างบางส่วนนะครับ
นั่นก็หมายความว่าวันนี้เองจากการตรวจสอบก็พบว่า
ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นได้อยู่
นะครับแน่นอนถ้าหากบ้านใครบริเวณไหน
ต้องเจอกับพายุฝนฟ้าขนองท้องฟ้าเริ่มอึมครึม

ต้องงดทำกิจกรรมกลางแจ้ง
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากพายุลมแรงเกิดขึ้น
เข้าไปหาที่อยู่ที่มีความมั่นคงแข็งแรง
ห้ามไปอยู่ใกล้ต้นไม้เพราะว่ามีโอกาสเกิดฟ้าผ่า
แล้วก็ต้นไม้นี่แหละครับถือว่าเป็นตัวการสำคัญ
ที่จะเป็นสายล่อฟ้าชั้นดีละทีเดียว
ฟ้าอาจจะผ่าลงมาทำให้ต้นไม้โค้นล้มได้
สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาเสาไฟฟ้าต่าง
สิ่งเหล่านี้เองเมื่อโดนกระแสลมที่มีความกระโชกแรง
อาจจะทำให้เกิดการค้นล้มและก็เป็นอันตรายเกิดขึ้นได้
นี่คือสิ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย
มาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันนี้นะครับที่มาพร้อมกับพายุฤดูร้อนฝนตกจุดไหนบ้างให้คุณผู้ชมได้ดูกันดีๆนะครับจากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นั้นยังคงเน้นจุดเดิมๆนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่
โดยจะเริ่มตกตั้งแต่ช่วงสายวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเที่ยงนะครับ
โดยจากการตรวจสอบกลุ่มฝนนั้นจะเริ่มมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
เริ่มตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานส่วนใหญ่จะเน้นอีสานตอนบนไล่มาอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ
ตามด้วยบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
ภาคกลางก็จะอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกแถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดตากนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการตกกระจายอย่างนี้ต่อเนื่อง
เน้นวันนี้อาจจะไปหนักหน่อยในบริเวณพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษ
บุรีลำนะครับรวมไปถึงจังหวัดอุบลราชธานี
ที่นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างที่เราได้เห็นภาพมาหลายต่อหลายวันก่อนหน้านี้
สิ่งหนึ่งที่นำมาเยือนพร้อมกับความอันตราย

ต่ำสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่เพียงแค่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
สูงสุดที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสเท่านั้น
แต่พื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง
ออกตอนบนยังคงมีอากาศร้อนอยู่นะครับ
วันนี้ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนสูงสุดคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จากการตรวจสอบวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีโอกาสมีลุ้นที่จะเจอฝนเช่นเดียว
การส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณฝั่งตะวันออก
แล้วก็บริเวณทางตอนเหนือของพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
โอกาสเกิดฝนในวันนี้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมาก
บางจุดบางพื้นที่ออกจากบ้านเช้านี้อาจจะยังมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะครับ
อุณหภูมิวันนี้สูงสุดคาดการณ์ว่าจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีจะเพิ่มขึ้น
พรุ่งนี้มีโอกาสตกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อุณหภูมิก็จะขยับตัวสูงขึ้นวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
สุดสัปดาห์นี้อาจจะร้อนหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั่วทั้งประเทศ
ท่ามกลางการเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนแน่นอนครับ
การใช้ชีวิตในระยะนี้ต้องหมั่นติดตามการตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ
รวมไปถึงประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติม
นอกจากนี้ได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป